ช่วงนี้ผับบาร์เปิดได้ตามปกติแล้วนักเที่ยวก็มีการกลับไปสังสรรค์กันนะคะ
มีผู้ชายคนนึงค่ะเขาบอกเพิ่งเคยไปร้านนี้ร้านแรกเลยย่านประชาอุทิศ
ก็ไปนั่งเป็นกึ่งร้านอาหารผับบาร์
ปรากฏว่าอยู่มีชายร่างใหญ่คนหนึ่งเดินมาถามบอก

เลือดอาบแบบทะลักค่ะนี่คือต้องผ่าตัดเลยนะคะ
มีแผลแตกที่หน้าหลายแห่งเลยเขาบอกคู่กรณีคือชายร่างใหญ่ใหญ่
เสื้อสีดำคนเมื่อสักครู่เนี้ยที่ถามว่าใครต่อยคุณอะโอ้นั่นนะคะ
คือ โอ้โหเขาบอกมันเริ่มจากที่เริ่มมีปาก
คือหลังเกิดเหตุเนี่ยผู้เสียหายที่โดนต่อยจนเลือดอาบ
นี้เนี่ยเขาไปแจ้งความที่สอนอนห้วยขวางนะคะแล้วก็ไปรักษาอาการที่โรงพยาบาล
คุณหมอผ่าตัดรักษาเย็บอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้พักฟื้น
ผู้เสียหายอยากเรียกร้องขอความเป็นธรรม
เพราะถูกทำร้ายร่างกายในร้านอาหาร
และที่สำคัญเขาเนี่ยเพิ่งเคยไปเที่ยวครั้งนั้นครั้งแรก
ไม่ได้ไปมองหน้าอะไรเลยอยู่เดินมาถามเขามองหน้าทำไม
แล้วต่อยเขาแบบนี้ ตอนเนี้ยโหเลือดมันเต็มเลยอะ คืออย่างน้อยอย่างน้อยก็ถ้าได้เป็นหลักฐานนะถ่ายตัวเองเสร็จปุ๊บแล้วก็ถ่ายไปที่เขาเดินไปที่เขาอีกทีนึงชี้ว่าคนนี้เป็นคนทำผมนะผมไม่ได้ทำอะไร

ผมไม่รู้คืออยากจะออกมาเป็นให้เป็นอุทาหรณ์ด้วย
ถึงคุณจะแบบว่ากินเหล้าหรือกินอะไรเนี่ย
หลายคนถามว่าอุ้ยมีแผลแบบชัดเจนมีคลิปขนาดนี้
ทำไมผู้เสียหายยังกังวลจะไม่ได้รับความเป็นธรรมอีก นั่นสิคะ

คือเขาเนี่ยหนึ่งกลัวคดีไม่คืบ
สองได้ยินแววจากตำรวจว่าทางฝั่งคู่กรณีจะแจ้งความเขากลับเหมือนกัน
แล้วตำรวจเนี่ยให้ข้อมูลกับเขาว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเหตุ

เขาบอกเขางงมากผมโดนต่อยเลือดอาบอยู่คนเดียว

เขาก็เลยอยากที่จะขอความเป็นธรรมกันหน่อยนะคะ
ล่าสุดทีมข่าวไปติดตามคดีที่สอนอห้วยขวางค่ะ
ตำรวจบอกว่าเตรียมสอบปากคำผู้เสียหายวันที่เจ็ดที่จะถึงนี้
และชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามตัวคนก่อเหตุแล้ว
โดยบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ